ก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์บางสิ่งบางอย่าง

ดูเหมือนว่าความรักกำลังจะสั่นคลอน

ว่าได้เลิกรากับอดีตหวานใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหตุเพราะว่าหวานใจของเธอชอบทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ยังนอกใจอีกด้วยจ้า

หลังจากที่ออกมาโพสต์แฉคู่มั่นหนุ่มมหาเศรษฐี
วัย ยี่สิบสาม ปี อีกอร์ ทาราบาซอฟ
โซเชียลส่วนตัวของเธอเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
แอบนอกใจไปมีกิ๊กเป็นสาวรัสเซีย
ทำให้เธอไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก่อนจะตามมาว่าข่าวที่เธอโดนทำร้ายร่างกายนะคะ
ล่าสุดนักแสดงสาวคนดังก็ได้ให้สัมภาษณ์

สุจทนกับพฤติกรรมของฝ่ายชาย

เคยโดนทำร้ายร่างกายมาแล้วหลายครั้งนะคุณ

ฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบสามสิบปีของเธอ
ที่เกาะมิโคนอสในประเทศกรีส
ฝ่ายชายใช้ความรุนแรงกับเธอต่อหน้าผู้คน

คู่มั่นของเธอทั้งเมาแล้วก็คลุ้มคลั่ง
และเคยบีบคอจนเธอเกือบตายมาแล้วด้วยซ้ำ
และแม้ว่าก่อนหน้านี้ความรักจะเคยหวานชื่น

และอยากจะมีลูกด้วยกันถึงสี่คน
แต่ด้วยพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของคู่มั่นรุ่นน้อง
จึงกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักของทั้งคู่

โอ้โหนี่คือน่าจะเป็นการแย่งโทรศัพท์
ฉันคิดว่าอาจจะขอดูแชทสักอย่างหรือเปล่า
อันนี้เดานะเดาแบบเบสิกเบสิกเลย

วิ่งตามไปขนาดนี้ต่อหน้าผู้คนนะ

มีไม่กี่เรื่องที่ผู้หญิงจะไม่ทน

ตอนนี้เขาก็ออกมาประกาศแล้วล่ะว่า

เป็นกำลังใจให้ลินเซด้วยละกัน
ให้เจอกับรักครั้งใหม่ที่ดีกว่านี้แล้วกันนะคะ
ครั้งนี้มันก็เกินทนจริงเนาะคุณเนาะ
คลิปเมื่อกี้นี่คือทำร้ายร่างกายใช่ไหม